อะไปดูเรื่องที่เป็นประโยชน์กับความบันเทิงของเราบ้างดีกว่า
เวลาไปดูคอนเสิร์ตดูหมอลำดูอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

เอาเสือปูเอารองเท้าวางเอาหินทับเอาอะไรก็แล้วแต่แน่

อยากตายก็ย้ายศาสตร์ศาสตร์นี้

อย่าคิดแม้แต่สิยายของกู

นี่น้องเด็กทั้งนั้นนี่ใช่ไหม ใช่

อยากแตกกะย้ายลองเบิ่งคือ

แตกที่นี่คืออยากแบบอยากหน้าแตกนะอยากมีเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ อยากแตกก็ยองก็ลองย้ายดูที่เขาจองเอาไว้เนี่ย
นี่ซอยกลางหลังโรงเรียน

ถ้าย้ายเจอกันที่ซอยกลางหลังโรงเรียนเลยนะ

นี่บรรยากาศการแสดง
นี่บรรยากาศหน้าเวทีนะคะที่แสดงหมอลำที่

โอ้โหนี่เวทีใหญ่นะเนี่ย เวทีใหญ่สิคะ

ใช่คุณแป้งกุศุมาหนึ่งในสมาชิกวง
หมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ซาน

พี่น้องมาช้าบ่มีมองยูเด้ค่ะ
หมอลำเต้ยบ่อเซาซานเล่าบันเทิงศิลป

เออประมาณนี้เขาก็ติดแฮชแท็กแฮชแท็กเอาไว้นะคะ
สไตล์วัยรุ่นอะวัยรุ่นของแท้เลยจริงนะคะ

อยากตายก็ย้ายดูอย่างนี้ค่ะ

เวิร์คเดี๋ยวเอาบ้างหมอ
ดูหมอลำครั้งหน้าเดี๋ยวจองแบบนี้บ้างดีกว่า
ซึ่งพอโพสต์ภาพไปคุณแป้งกุศุมาก็โพสต์ข้อความอีกครั้ง

ประกาศตามหาคนที่มาติดรูปจองที่หน้าห้านว่าตอนนี้หมอลำเล่นแล้ว
ไม่เห็นหน้าสักคนเลยน็อกไปแล้วเหรอ จองไว้ซะดิบดี
พอถึงเวลาขึ้นแสดงไม่มีใครมาอะไรตรงที่จองไว้เมื่อกี้นี้ค่ะ
แล้วก็มีการโพสต์ภาพถ่ายเดี๋ยวเห็นไหมโพสต์ภาพถ่ายลงมาที่หน้า
ด้วยมันมีพื้นที่ว่างที่ปูเสือจองไว้แต่ยังไม่มีคนมา
ก็ไม่มีใครไปนั่งนะ เออคือยังไง
จองเอาฮาเหรอหรือยังไง วันนี้ผู้สื่อข่าว
เราเลยลงไปที่วัดสังคาวบ้านนาแองตะบนนิคมสงเคราะห์นะคะที่อุดรธานี
ครับไปเจอกับคุณกิติศักดิ์หรือว่าคุณบูธ
หัวหน้าวงซาเล่าบันเทิงศิลป์นี่แหละ
แล้วก็เจอกับคุณนัดดันัยนะคะผู้จัดการวงด้วย
วันนี้มาเซ็นสัญญาจ้างทำการแสดงในงานบุญประจำปีสี่เมษายนที่จะถึงนี้พอดี
คุณบูธกับคุณนัทดันัยเขาก็บอกว่าเมื่อคืนไปเล่นที่บ้านหนองเม็ก
ก็มิติใหม่ในการปูเสือจองที่นั่งหน้าเวที
เมื่อก่อนเราก็จะเห็นแค่ปูเสือเอาก้อนหินวางเอาทงปักเอารองเท้าวางหรือให้คนนั่งเฝ้าบ้าง
แต่เมื่อคืนนี้มิติใหม่จริงคือคนดูเอาเสือมาปูไว้

ตอนแรกก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นกระแสไวรัลแบบนี้ค่ะ

แบบว่ามาปูเสือรอดูหมอลำอะไรอย่างนี้

ให้ความสนใจอย่างมากเลยใน
ในคำว่าหมอลำอะไรอย่างนี้ครับในในยุค

เพราะวงเราเป็นโซเชียลนะครับ

คำว่ากระแสเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่มันนอกเหนือจากกระแส

วัฒนธรรมศิลปะหมอลำของภาคอีสานครับ

ไม่แน่ใจไงเพราะว่าแบบเสียงแบบอีสาน

เทิงศิลป์นะคะ ตามภาษาที่เขาเขียนนะเนาะเออ ตามชื่อชื่อของ

ก็เลยมีการแสดงผ่านไลฟ์ผ่านออนไลน
เสียงมันดังรบกวนผู้เท่าผู้แก่ค่ะ
เขาก็เลยย้ายไปไลฟ์ที่หน้ายุ้งข้าว

เป็นของตัวเองก็เลยตั้งชื่อวงว่าซานเล้าบันเทิงศิลป์ไปเลย
นี่ตั้งมาปีนึงแล้วนะคะมีงานร้อยกว่างานแน่

คงเป็นหมอลำที่ลำเต้ยก็เลยตอบโจทย์วัยรุ่น

ทีนี้เจ๊สลวยกับน้องยู่ยี่แฟนคลับ

เป็นคนที่ติดตามหมอลำคณะนี้มาตั้งแต่คุณบูธเป็นหมอลำอยู่คณะระเบียบวัฒนศิลป์นะ
จนกระทั่งแยกมาตั้งซานเล้าบันเทิงศิลป์เธอก็ยังติดตามอยู่ตลอด
สมัยก่อนถ้ามีหมอลำมาแสดงก็จะหอบเสือมาตั้งแต่บ่ายสามเลยแหละ
เอามาปูจองหน้าเวทีหมอลำไว้ก่อนเลย
แล้วเอาก้อนหินเอาทงมาปักไว้หรือให้คนนั่งจอง
แต่ทุกวันนี้ ไม่ต้องมานั่งแล้วจ้า พี่น้องนะครับ อยู่ดี ให้ความตาม
เปลี่ยนใหม่ปริ้นรูปแปะไปเลย

เออแต่ประเด็นคือจองแล้วต้องมาไม่กินที่คนอื่นเขา